วิกฤตรายได้ของอุตสาหกรรมทีวีดิจิตอลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เริ่มส่งสัญญาณตั้งแต่ต้นปี
รวมทั้งปรับลดค่าล่วงเวลา ยกเลิกค่าเดินทาง ลดค่าซื้อข่าวจากผู้สื่อข่าวต่างจังหวัด
ตามมาด้วยการประกาศโครงการลาออกโดยสมัครใจเป็นครั้งแรกของไทยรัฐทีวี
ที่มีมูลค่าราว หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท และเปิดโครงการสมัครใจลาออกรอบที่ สาม
ด้วยการเลิกจ้างพนักงาน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน และลดจำนวนรายการลง
ขณะที่ภาพรวมผลประกอบการไตรมาส สาม ธุรกิจทีวีดิจิตอลในตลาดหลักทรัพย์ แปด บริษัท
ส่วนที่เหลือผลประกอบการติดลบในระดับร้อยล้านบาทขึ้นไป
ทั้งหมดสะท้อนให้เห็นถึงบทสรุปสถานการณ์อุตสาหกรรมทีวีดิจิตอลของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้อย่างชัดเจน
ผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มองตรงกันถึงสาเหตุการตกต่ำของรายได้
นอกจากสภาพเศรษฐกิจและจำนวนช่องที่มากเกินความต้องการแล้ว
ยังเกิดจากพฤติกรรมคนดูที่เปลี่ยนไป
ทำให้เม็ดเงินโฆษณาในปีนี้ที่น้อยลงอยู่แล้ว
ถูกแชร์ลงไปในสื่อเหล่านี้
มาแล้ว my time my time นะฮะ anytime anywhere สร้างปัญหาเยอะครับเรตติ้งเราหายหมดก็ไม่ซื้อ
เทคโนโลยีเปลี่ยน นะครับ

ไม่ต้องลงทุนคนไม่ต้องลงทุนสถานที่

ไม่มีออยไม่มีอะไรทั้งสิ้น
แล้วถามว่าเราจะเราจะแข่งเขาได้ยังไงครับ

ทำให้ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ถึงกับจัดอันดับให้อาชีพสื่อมวลชน
เป็นหนึ่งใน สิบสอง กลุ่มอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงในปีหน้า
เราเริ่มเห็นการให้ข้อมูลข่าวสารเป็นการใช้โลกโซเชียลมากขึ้น
และก็จะมีนักข่าวที่เป็นนักข่าวพลเมืองมากขึ้น
ทำให้นักข่าวภาคสนามเนี่ยนะครับหรือคนทำงานภาคสนามเนี่ย
จะต้องลดน้อยลงไปตามนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์
นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าคนเรียนนิเทศเยอะ
ทำให้การหาคนที่อยู่ในการเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามเนี่ย
จึงหาได้ง่าย เราจึงมองว่าเป็นอาชีพที่
ต้องปรับตัวสูงในปีหน้า
แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ยังมีความหวังว่าในปีหน้าสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นกว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาจากสภาพเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มฟื้นตัว
ผมว่าเราก็ต้องมีความหวังนะ ว่า หลังการเลือกตั้ง เศรษฐกิจดีขึ้น มีคนใช้เงินมากขึ้น ภาคธุรกิจแข็งแรงมากขึ้น
เม็ดเงินโฆษณาเพิ่มขึ้น
เรายังมีความหวังว่ามันอยู่กันได้
นายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิตอลไทยเชื่อว่า
อุตสาหกรรมทีวีดิจิตอลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะฟื้นตัวทันที
หากได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐ
ให้พักชำระค่าใบอนุญาตอย่างน้อย สามถึงสี่ ปี
เพื่อให้ผู้ประกอบการนำเงินในส่วนนี้ไปลงทุนพัฒนารายการ
ทำให้ธุรกิจ สามารถ เดินหน้า ต่อไปได้ แก้ จริง